มวยทางมวยของพวกเขาไม่ธรรมดากันเลยนะ

คนแรกก่อนเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะณเด

เชอรี่จ๊ะให้พูดอีกทีจะทนไหมคะ
จะไม่ทน นี่คงไม่ทนแล้ว
ขาเขาฟาดหนักมากนะ ไม่ต้องถามพี่แจ๊กกะรีนนะคะ

เลย คุณผู้ชมเอาจ
นี่ป้าป้าป้าไม่นี่แข้งพี่แบรี่ดุดันไม่เกรงใจใครจริง
เรียกได้ว่าคลิปนี้ที่หนุ่มณเดชน์เขาลงไว้
นอกจากคุณจะบึกบึนร่างกายกำยำล้ำเลิศ

บอกเลยว่าแข้งหนักฟาดแรงขนาดนี้แบรี่
นี่ถ้าไม่ได้เป็นพระเอกนี่เป็นนักมวยอาชีพสบายอยู่เหมือนกัน
ลงแข่งได้จริงดิฉันบอกเลยว่า

นักข่าวเราเขียนว่าดิฉันอยากเป็นกระสอบทรายให้เขานะคะ
รบกวนคุณน้องมาเป็นแทนค่ะคุณพี่ไม่เป็นนะไม่ไหว

ฉันว่า ให้ คุณนัทนั่นแหละ ไปเป็นกระสอบทราย เขาอยากจะเป็น กระสอบทราย
ดูทรงแล้วได้ปรึกษาแพทย์ทำดั้งใหม่แน่นอน

ทางมวยนี่บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่เป็นสองรองใคร

ระดับหุ้นส่วนค่ายมวยใหญ่อะเนาะ

อยากให้พี่เป้เขาได้ขึ้นสังเวียนนะดู
นี่แค่ซ้อมนะรัวหมัดใส่คู่ซ้อมแบบตุ๊บตับตุ๊บ
หล่อด้วยต่อยมวยเก่งด้วย
ดีอะรู้สึกเหมือนแบบมีคนปกป้องเราได้
ถ้าเขาไม่หันมาต่อยเราอะนะ

เขาไม่ให้เล่าอะไรที่มันไม่เป็นความจริง
เออเอาเป็นว่าคนนี้ชื่อจอร์ดเวอาร์คุณผู้ชม
เขาเป็นพระเอกแบบว่าหล่อมากหล่อกล้าวค่ะ
ช่วงนี้นะจ้ะช่วงนี้เจ้าตัวอินเรื่องมวยเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ

โปรเจกต์ใหญ่ไปแล้วที่เขาไปขึ้นเวทีชกมวยมาค่ะ

กลิ่น กลิ่นความรู้สึก

หนุ่มคนไหนก็ได้แบบให้มาปกป้องเรา

ตุ๋ยโดนเขาต่อยมา ไม่ได้โดนเขาต่อยฟิลเลอร์ปากมา
เราเคยไปบอกว่าเรียนต่อยมวยเหนื่อยมากนะ

ครูมวยชอบแบบว่าต่อยอีกต่อยอีกต่อยอีกคุณผู้ชม
จะตายแล้วอะต่อยอีกต่อยอีกลงหัวใจไม่ทัน ทำไมอะ รู้ยัง มีข่าวนึง